ไปดูกำลังเจ้าหน้าที่ที่มีการปูพรมค้นหาสองหมู่บ้าน
ในตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

คือเกิดคดีทั้งเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติด เก้า ล้านกว่าเม็ด
มีคดียิงกำนันตำบลปกำนันทวีศักดิ์
จนทำให้ภรรยาแล้วก็ลูกเสียชีวิตนะคะ

ว่าใครเป็นคนบงการใครคือมือปืน

ไปดูบรรยากาศของการตรวจค้นกันหน่อยคุณผู้ชม
ก็คือไปตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่ง

กำลังตำรวจทหาร

แล้วก็ฝ่ายปกครองไปรวมกันทั้งหมดประมาณหกร้อยนาย

ถือว่าเป็นการปูพรมค้นหาทั้งเรื่องของ

คือก่อนหน้านี้ก็ปูพรมค้นหาในพื้นที่ตรงนี้แล้วเรื่องของอาวุธนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ครั้งนี้นำโดยพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

ก็ไปกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายไปสองหมู่บ้านค่ะ
ก็คือบ้านห้วยหานที่หมู่เก้า
อีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านห้วยคุหมู่แปด
ที่ตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบโรงงานน้ำดื่มภูสตาร์บ้านห้วยหานด้วย
โรงงานน้ำดื่มถือว่าเป็นหนึ่งในสามสิบสองเป้าหมาย
ที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจค้นตามแผนปฏิบัติการ
เขามีชื่อว่าฟื้นฟูปูพรมเก็บหลักฐานดำเนินการต่อ
ลดอิทธิพลประชาชนเป็นสุข

เพื่อที่จะหาหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ต้องสงสัย
ในคดียิงถล่มกำนันตำบลปนายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษนั่นเอง
จนทำให้ลูกชายแล้วก็ตัวกำนันได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยห้าขวบเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ถ้าจำกันได้ก็คือช่วงปลายเดือนเมษายน ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
แล้วก็เป็นการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีค้างเก่า
อย่างคดียาเสพติดเก้าล้านสี่แสนเมตร
เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่บ้านไทยเจริญที่ตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นด้วยนะคะ

จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็มีการยึดอาวุธปืน

แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด เก้าล้านสี่แสนเม็ด

ส่วนที่เหลือตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
บางคนอาจจะเป็นคีย์แมนสำคัญหรือว่าเป็นกุญแจสำคัญ
ในการไขไปสู่คดีการยิงกำนันทวีศักดิ์นั่นเองค่ะ
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคณะ

ไปที่สพเวียงแก่นแล้วก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้เนี่ย
ทำให้เจ้าหน้าที่ยึดวัตถุพยาน
แล้วก็หลักฐานต่างรวมถึงตัวบุคคล

ขยายผลไปยังกลุ่มมือปืนแล้วก็ผู้ที่บงการได้
โดยเฉพาะการจับกลุ่มนายพิชิตชัยอนุชิตวรการ

คนนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด
ล้านกว่าเม็ด แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน
ของการยื่นพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับนะคะ

ครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงนี่มันก็จะมีความเชื่อมโยงตั้งแต่เรื่องของเกี่ยวข้องมีประวัติต่างๆเรื่องของยาเสพติดรวมทั้งคดีที่เราจับได้ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาทั้งหมด
เพราะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องขยายผลให้ได้ แล้วเพื่อรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในการที่จะนำสู่ศาลขออนุมัติออกหมายจับครับ
แล้วก็จะเร่งติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับอีกหนึ่งคน
ชื่อว่านายจุมพลยอดมณีบรรพฤษ
ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
คนนี้อย่างที่บอกค่ะว่าน่าจะขยายผลไปถึงกลุ่มมือปืน

แล้วก็การตรวจค้นทั้ง สามสิบสอง จุด
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจยึดโรง

แล้วก็รีสอร์ทอีกหนึ่งแห่งในหมู่บ้านฟ้าสายงามที่ตำบลปอนะคะ
เป็นของนายยุทธนาเกษตรโสภาพันธ์
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาบ้า เก้าล้านสี่แสนเม็ดด้วยค่ะ